เมื่อช่วงก่อนสิ้นปีเนี่ยนะคะ
ที่เชียงใหม่เจอกับเหตุการณ์หัวขโมย
งัดแงะนะคะบ้านของชาวบ้าน
ในหมู่บ้านจัดสรรเป็นสิบหลังทีเดียวค่ะ
ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวได้แล้วนะคะ
เจ้าตัวรับสารภาพแล้วอ้างว่าที่ทำไป
เพราะว่าต้องเลี้ยงลูกสองคนค่ะ
เนี่ยค่ะมีหลายเหตุการณ์ทีเดียวนะคะ
เกิดขึ้นที่อำเภอหางดงและอำเภอเมืองเชียงใหม่
คือหัวขโมยรายนี้เนี่ยมีพฤติกรรมคือตระเวนลักทรัพย์ตามหมู่บ้านจัดสรร
มีบ้านถูกงัดเป็นสิบหลังค่ะ
ผู้เสียหายเป็นสิบรายมูลค่าความเสียหายร่วมสองแสนบาท
ก็มีผู้เสียหายค่อยทยอยเข้าแจ้งความไว้ที่สพหางดงนะคะ
ตำรวจก็เลยส่งชุดสืบสวนไปแกะรอย
จากกล้องวงจรปิดของบ้านแต่ละหลังเนี่ยค่ะ
ประติดประต่อกันจนรู้ตัวคนร้ายว่าคือใครนะคะ
และเช้าวันนี้ตำรวจก็สามารถจับตัวนายต้นได้ค่ะ

จะเห็นว่ามีภาพอยู่ตามกล้องวงจรปิดของบ้านที่ไปก่อเหตุนะคะ
ในต้นอายุยี่สิบแปดปีถูกตำรวจจับได้ที่ห้องพัก
ที่บ้านไร่เหนือตำบลหนองควายอำเภอหางดง
แล้วตอนที่ตำรวจไปจับเนี่ยค้นของกลางในห้อง
ก็ไปเจอหลายอย่างค่ะเนี่ยค่ะคือผลงานนะคะ
กล้องถ่ายรูปถูกซุกเอาไว้ในห้องนอน
ชุดเสื้อผ้ามอเตอร์ไซค์ที่ใช้ในวันก่อเหตุ
แล้วอุปกรณ์สำคัญก็คือไขควงนะคะ

งัดแงะบ้านผู้เสียหายเป็นสิบหลังค่ะ
รับสารภาพค่ะบอกว่าคือคนร้ายที่ก่อเหตุ
งัดบ้านตามหมู่บ้านจัดสรรจริง
แล้วอ้างว่าก่อนหน้านี้มีอาชีพเป็นช่างรับจ้างทั่วไป
แต่ว่าตัวเองมีภาระต้องเลี้ยงดูลูกสองคน
คนโตแปดขวบคนเล็กอายุสิบเอ็ดเดือน
ก็เริ่มก่อเหตุช่วงก่อนปีใหม่เพราะว่าเงินขาดมือ
ก็ใช้ไขควงหนึ่งอันงัดประตูงัดหน้าต่าง
แล้วก็เข้าไปในบ้านหรือค้นทรัพย์สินที่มีค่า
เพื่อเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาใช้จ่ายค่ะ
นึกยังไงถึงไปงัดบ้านเขาช่วงปีใหม่
พอดีมีภาระครับต้องเลี้ยงดูลูกสองสองคนนะครับ

ช่วงที่ผมขาดแคลนเงินเดือดร้อนเรื่องเงินเนี่ยครับ
ก็ใช้ไขควง ไขควงอันเดียว มันงัดง่ายขนาดนั้นเลยที่ไขควงอันเดียว ก็งัด

ก็ปิด คดี ไปหลายคดีทีเดียวค่ะ เพราะว่าผู้เสียหายเป็นสิบรายค่ะแล้วนึกไงถึง